การเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจนะครับโดยเฉพาะเงื่อนงำ
รวมถึงการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือไม่
หลังจากที่ได้ใช้เวลาในการรวบรวมพยาหลักฐานนานหนึ่งปี
ล่าสุดกองปราบปรามได้ขอสารอนุมัติหมายจับ
กระทรวงพาณิชย์ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทันที
ก่อนควบคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปราม
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของนายชูวงแซ่ตั้ง
อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน
ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่มีพันตำรวจโทบัญญินเป็นผู้ขับ
เหตุเกิดบริเวณพื้นที่รกร้างบนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ตรงข้ามซอยเฉลิมพระเกียรติลเก้า หกสิบเอ็ด ย่านสวนหลวง
ซึ่งครอบครัวนายชูวงไม่เคยติดใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นการอำพรางการฆาตกรรม
เพราะในงานพระราชทานเพลิงศพของนายชูวง พันตำรวจโทบัญญินได้มาร่วมงาน
และร่วมเขียนคำไว้อาลัยให้กับนายชูวงในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพด้วย
และเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกเรื่องเกิดความกระจ่าง เนื่องจากทายาทของนายชูวงศ์พบเอกสารการโอนหุ้นมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทให้กับบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติ
โดยตลอดการสืบสวนทางครอบครัวนายชูวงเชื่อว่าการเสียชีวิตเกิดจากการฆาตกรรม
และการรอคอยตลอดหนึ่งปีก็ปรากฏผล
เมื่อตำรวจกองปราบได้เข้าจับกลุ่มพันตำรวจโทบัญญิน
อดีตเพื่อนสนิทที่ตอนนี้กลับกลายมาเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์
ขณะนี้เราก็มั่นใจค่ะเรามั่นใจมาแต่ต้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารอคอยนะคะ
ขบวนการสอบสวนสืบสวนสอบสวนของกองปราบซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ
ครบถ้วนนะคะสิ่งที่กองปราบได้ทำมาทั้งหมดซึ่งครอบครัวก็รู้สึกทราบซึ้งนะคะ
แล้วก็นี่ให้เห็นว่ากองปราบยังเป็นที่พึ่งของประชาชน
เพราะว่าทุกท่านทราบดีว่าคดีนี้ครอบครัวเจอกับผู้มีอิทธิพลอย่างไรบ้างนะคะ
แต่ว่าถ้ากองปราบไม่สามารถทำให้คดีนี้กระจ่างได้ ประชาชนจะไปหวังพึ่งใครได้ในแผ่นดินนี้นะคะ
ตลอดระยะเวลากว่า ห้า ชั่วโมงในการสอบปากคำ พันตำรวจโทบัญญีนยังคงให้การปฏิเสธ
ที่จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวนและขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งชั้นเชิงของพันตำรวจโทบัญญินในการต่อสู้คดีก็ไม่เกินความคาดหมายของตำรวจ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ได้อย่างแน่นอน
ก็คงไปให้การชั้นศาลนะครับคงไปให้การชั้นศาลนะครับก็ก็เป็นเป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะดำเนินการได้นะครับก็ทุกทั้งหมดก็คงไปจบที่กระบวนการศาลนะครับศาล
สำหรับกระบวนการของคดีหลังจากนี้
ตัวพันตำรวจโทบัญญินไปขออำนาจศาลจังหวัดพระโขนงฝากขังเป็นผลัดแรก
ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาพร้อมคัดค้านการประกันตัว
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน